ดูวอเล็กบอลกันต่อสำหรับสโมสร
ต้นได้ดีนะครับเป็นเกม
นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับของนครราชสีมาวีซี
ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองทีมชนะมา สอง เกมด้วยกันทั้งคู่นะครับมาวันนี้ก็เหมือนเป็นการแย่งชิงว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่ม สอง เซตแรกโคราชทำได้ดีครับ
ชนะไปได้ก่อนนะครับ ยี่สิบต่อ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม แต่ว่าพอมาเซตสาม เซตสี่ โอ้ อยู่ๆช็อตไปดื้อๆครับ ก็กลายเป็นว่าแพ้ไปนะครับ แล้วก็ต้องมาตัดสินกันในเซตที่ห้า สุดท้ายก็แพ้ไปอีกนะครับ สิบต่อ สิบห้า ก็ทำให้นครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีครับ มีสถิติชนะสองแพ้หนึ่งนะครับแล้ว
ก็ปล่อยให้ทาง ไลออน ลังกาไลออนนะครับจากศรีลังกาเนี่ยเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม สี่ ไปนะครับด้วยการชนะสามนัดรวดนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้จะหยุดการแข่งขันหนึ่งวันนะครับพักกันก่อนแล้วจะกลับมาลงสนามในรอบสองก็ทางด้านเดอะมอลล์